ข่าวแรกก็ยังคงเป็นเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้ความคืบหน้านะคะ
สำหรับอาการทางหัวใจของคุณเป้ยปานวาดนั่นเอง
หรือว่าตอนนี้หลายคนยกให้เลยนะคะว่าเป็นเมีย สองพันสิบแปด ตัวจริงเสียงจริงค่ะ

ป่วยเข้าโรงพยาบาลด่วนเมื่อคืนวานนี้
จากสาเหตุอะไรก็อาจจะเป็นตามข่าวก็ว่าได้นะคะ
คือในโลกโซเชียลเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเมื่อกระแตสุภักษรค่ะ
โพสต์ภาพขณะที่ไปเยี่ยมเป้ยถึงเตียงพร้อมกับแคปชั่นว่า
เป็นห่วงนะกินข้าวบ้างเพื่อนขอร้อง
แล้วก็ส่งรอยยิ้มเล็กด้วยของว่าที่คุณแม่ลูกสองมาฝากคุณผู้ชมได้ให้ได้เห็นกันด้วยนั่นเองนะคะ
หลายคนก็เป็นห่วงแหละว่าตอนนี้สภาพจิตใจคุณเป้ยเป็นยังไงบ้าง
สภาพร่างกายโอเคอยู่ไหมนะคะ
แล้วก็นิน่าเองก็มีการโพสต์ให้กำลังใจด้วยเป็นข้อความภาษาอังกฤษ
จับใจความว่าปลายทางของพายุจะมีท้องฟ้าสุขสว่างสดใสเธอจะไม่เดินคนเดียวแน่นอนเพื่อนรัก
คือเพื่อนในวงการส่งกำลังใจให้กับคุณเป้ยเยอะเลยทีเดียวรวมไปถึงชาวเน็ตทั่วไปนะคะ
เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะคะที่อาจจะต้องมีการพูดคุยกันในครอบครัวด้วย
แต่ว่าคนนอกอย่างเราก็ส่งกำลังใจให้กันดีกว่าอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรในครอบครัวเขาเยอะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่ากระแสโซเชียลเนี่ยค่อนข้างรุนแรงไม่เพียงแต่คุณเป้ยในอินสตาแกรมที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ตอนนี้ลามไปถึงอินสตาแกรมของคุณป๊อปที่โดนกระแสโจมตีค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้กันด้วยเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกที
ที่หลายคนบอกไปนะคะว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดังก็อย่าโทษแค่ฝ่ายหญิงฝ่ายเดียว
เมื่อเช้าคุณเมพิชชนาธิ์พูดไปแล้วว่าก็ให้กำลังใจเพื่อนแล้วก็วอนพี่นักข่าวว่าถามคำถามเป้ยให้ซอฟต์หน่อย
เพราะว่าเดี๋ยววันที่เก้าสิงหาคมนี้แววมาว่าจะมีการออกงานอีเวนต์